My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสเกาใจพูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

คุณผู้ชมค่ะเปิดหน้าจอมานะคะในเวลาดีแบบนี้
เจอกับเราสามแม่บ้านสุดแซ่บนะคะแน่นอนเลย
วันนี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปเช็คดวงนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้ใครจะเป็นคนดวงดีดวงเด็ดนะคะ
เรามีนักพยากรแถวหน้าของเมืองไทยมาอยู่กับเราค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันของแม่หมอปูค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเตรียมตัวจดให้ดีทั้งของตัวเองของครอบครัวของเพื่อน

เป็นอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ นางก็แอมก็ไออย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ไหวก็หยุดนอนบ้างเราสองคนทำได้
ใช่สงสัยติดติดมาจากสามีแน่เลยอะเพราะนอนด้วยกันไงแม่
คือนอนด้วยกันแล้วทีนี้แบบพี่เอป่วยเราก็ต้องป่วยด้วย
อะไหนจะเพื่อนป่วยไหนจะน้องป่วย

แม่กำลังจะแบบว่าหายาหาอยู่ให้ทาน
คุณแม่แข็งแรงเลยต้องอุ๊ย เห็นไหมเห็นไหม
บอกแล้วเลยว่าแม่เนี่ยไม่แข็งแรงยังไง
คิดถึงประเด็นโหราแซ่บในวันนี้เลย

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์นอนหยอดน้ำข้าวต้ม

ขอให้เป็นเดือนของพวกเราเลยด้วยเถอะ

อะไรก็ได้ไม่ใช่เดือนพวกเรา

ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนเดี๋ยวเราจะได้เตรียมตัวระวังกันเอาไว้นะคะ

หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา

มาอีกแล้วดีใจ
ต้องบอกเจอหน้าหมอปูหนูจะขออัปเดตเลยนะคะ
ทันทีทันใดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
จนถึงสี่กันยายนค่ะเริ่มต้นกันที่ดวงของ
สิงหาคมเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะการงานการเงินความรัก

นี่แหละประเด็นเลยคือนอกจากจะเปราะบางทางด้านจิตใจแล้ว
ร่างกายอาจจะอ่อนแอเพราะฉะนั้นคุณนายคะ
อย่าทำงานเยอะพักผ่อนเสียบ้าง

บางคนบอกว่าไม่เห็นจะทำงานหนักไม่ได้แบกปูนโบกตึกอะไร
แต่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือว่านอนน้อย
โดยที่บางทีเราอาจจะคิดว่าเรานอนเยอะ

แต่มันหลับตื่นหรือพวงเรื่องงานก็ต้องระวัง

ทีนี้พอด้านหน้าที่การงานเนี่ยบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลง
ซะจนเราแบบว่ารู้สึกรู้สึกว่าท้อ ท้อ อ่า

ก็เรียกว่าเปราะบางทางด้านจิตใจ อ่า ค่ะ

ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็มีอยู่สองแบบ
ถ้าสมมุติเป็นคนจิตแข็งก็อาจจะไม่ใช้จ่าย
แต่ถ้าไม่จิตไม่แข็งนี่คือกูจ่ายแหลกเลย
เพื่อทดแทนความรู้สึก
ที่เหนื่อยไงเหมือนคนเวลาเหนื่อยมันจะอยากชอบกิน
สุข เลยอะ ใช่

อ่านิดนึงสะกิดนิดนึงมีความรู้สึกว่าน้อยใจทั้ง
ช่วงสัปดาห์นี้เนาะต้องระวัง
ตัวนะ ต่อไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ

คือเหมือนกับได้รับภาระแบกอยู่คนเดียว

ถ้าสมมุติเป็นคนที่ไม่มีเงินก็คือไม่มีเงิน

ผ่อนบ้านผ่อนรถไอ้นู่นไอ้นี่มารอ
มันก็จะทำให้ไปหงุดหงิดกับคู่

ใช่และไม่มีอารมณ์จะอยู่ด้วยกัน

เออก็ไหนเธอบอกว่าเดือนนี้เธอจะผ่อนค่ารถ

สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมค่ะ

ทำอะไรก็ค่อนข้างจะได้ดังใจปรารถนา

พูดอะไรก็เออคนเขาฟังอะไรอย่างนี้

แต่จริงแล้วคราวนี้คนฟังอะไรอย่างนี้

ถึงแม้พูดมากแฟนก็ฟัง

คือพฤศจิกายนเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ชอบเย็บปักถักร้อย
หรือว่างานศิลปะงานฝีมือหรือ
แม้แต่อยู่หน้าคอม ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยโอเคแถมยังมีเงินซื้อซื้อของที่อยากได้เช่นพวก คือคนคนเกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาจะชอบพวก เทคโนโลยี ค่ะ อ๋อเหรออ่า

เขาก็จะแบบว่ามีความสุขอ่า
ความสุขกับเรื่องพวกนี้ ใช่ พฤศจิกาชอบนะ
ถ้าจะเสียเงินก็เสียเงินกับพวกนี้แต่ไม่
ความรัก

ก็ถือว่าโอเคถ้าโสดก็จะเจอคนในเขาเรียกแชทแล้วเจอกัน

ก็แรกช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันก็เหมือนไม่ถูกหลอก

พอหมดโปรโมชั่นเนี่ยมันก็ทุกคนก็จะบอกว่าหลอกฉัน

เดือนธันวาคมเนี่ยจะได้เป็นหัวหน้าคน

แต่หมายถึงว่าจะต้องเป็นเจ้าโปรเจกต์นะ

แฟนคุณนายแฟน เดี๋ยวกลับไปน่าจะกลับเช้ากลับเย็นกลับกลับ แต่ก็เป็นเจ้าโปรเจกต์ชีวิตเราอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยไง
เป็นเป็นหัวหน้าคนน่ะต้องนำ
อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าอยู่ในระดับเป็นหัวหน้าเนี่ย มันก็ต้องเสียเงิน
เอาใช่ต้องจ่ายไงเ พราะลูก น้องไ ง เอามีลูกน้องไม่จ่ายเงินเดือนเหรอ อ้าว เออส่วนเรื่องความรักเนี่ยด้วยความที่งานเยอะ อาจจะมีบ้างที่ไม่ค่อยใส่ใจ เลี้ยงลูกน้องอะ มีลูก น้อง ไม่จ่ายละ ดูแล ดูแล ค่ะอ่า อ๋อห่าง
ก็ไม่ได้ห่างเหินแต่มันงานมันเยอะ ความใส่ใจที่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือสักแป

ผ่านไปแล้วนะคะทั้งหมดห้าเดือน
ช่วงหน้านะคะยังมีอีกเจ็ดเดือนรออยู่พักสักครู่ค่ะ